น้องหมาตัวนี้หน่อยมันมีอาการแปลก
เราเคยเห็นแต่คนคุ้มครั่งแต่หมาตัวนี้คุ้มครั่ง
คุ้มข้างไล่กัดคนแม้กระทั่งลูกกรงเหล็กมันก็ยังกัด